เรื่องของการตรวจสอบดวงชะตาหลายคนรอคอยกันมาเนิ่นนาน
เขากลับมาแล้วต้อนรับหมอไก่พอพาทินี
สวัสดี สวัสดีครับหมอไก่

เพราะว่าก็ด้วยสถานการณ์หลายคนเข้าใจนะ

พร้อมกับเรามีฉากกั้นบางระหว่างกันแต่ปลอดภัย
หมอไก่ comeback หรือจะ หมอไก่ return ค่ะ

เหมือนมัมมี่ค่ะหมอไก่

เพราะว่าอัดเนี่ยอัดวีดีโออัดอยู่คนเดียว

คลายความคิดถึงเหมือนปลดล็อกความคิดถึงเลย
สุดยอดแล้วหมอไก่กลับมาวันนี้

นะคะจะเป็นวัตถุมงคลสองชิ้น
นะคะโอ้โหผู้ที่ได้ไปเนี่ยโชคดีเลย

ชิ้นแรกเนี่ยที่เราเห็นเป็นวงนะคะ
ก็จะเป็นกำไรปีเสีย
เสริมดวงในเรื่องของโชคลาภนะคะ

ก็คือจะเป็นแผ่นหนุนดวงแชร์กง
เอาไปให้หนุนดวงให้สูงขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง

แต่ว่าก่อนที่เราจะรู้ว่าใครจะเป็นผู้โชคดี
ที่จะได้รับวัตถุมงคลจากหมอไก่ในวันนี้ไป
เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของสามราศีนี้ก่อน
เป็นสามราศีที่โอ้โหเหนื่อย

เดือนกุมภาพันธ์นี้คุณจะต้องเหนื่อย
แต่หลังจากนี้ดวงของสามราศีนี้

มีราศีไหนบ้างหมอไก่จัดไปเลยค่ะ

ก็คือชาวราศีเมทุนค่ะ

ถุนค่ะ ราศีผมเองราศีสถุน

ชาวราศีเมทุนนะคะถือว่าดวงชะตาดีขึ้นนะ

เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาบางทีก็ดีบ้างไม่ดีบ้าง

บางทีก็มีเรื่องให้แบบห่อเหี่ยวลงไป

มีเขาเรียกว่ามันก็สลับกันไปนะคะ
แต่ว่าหลังจากเดือนกุมภาพันธ์นี้ไปเมื่อไหร่

เขาเรียกว่าดวงมาฟ้าเปิดนะคะ
โดยเฉพาะในเรื่องของการงาน

เรียกได้ว่าเป็นม้ามืดแห่งวงการ

จะขี่ม้ามืดมาเข้าเส้นชัยอย่างนี้เลยเหรอคะ?
ใช่นะคะเพราะว่าช่วงนี้ดวงแรงค่ะ

ชาวราศีเมทุนเนี่ยเขาดวงชะตาเขาเงียบมาตลอดค่ะ

อยู่ดีมาเนี่ยก็คือประสบความสำเร็จเลยนะคะ

ถ้าสมมติว่าทำงานอะไรอยู่ในขณะนี้

ก็เลยคือเหมือนแบบว่าอันนี้ส่งที่เราทำงานขยันตั้งใจ
ส่งผลให้เราจะประสบความสำเร็จ

หลังจากกุมภาคือช่วงไหนคะหมอไก่

แต่ว่าตอนช่วงมีนาคมอุปสรรคปัญหาก็เริ่มลดลงไปแล้ว
จะค่อยคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น

แล้วมีเรื่องอะไรที่แบบว่าดีขึ้นอีกไหมคะ

พองานดีเงินย่อมดีตามไปด้วยนะคะ
คือจะกระซิบบอกชาวราศีเมทุนหน่อย

เพราะว่าชาวราศีเมทุนอยู่ดีจะมีงานเข้ามาอีก

จะมีงานใหม่โปรเจกต์ใหม่เข้ามา ค่ะ
อย่างบางคนที่อาจจะเหมือนกับรองาน
บางคนอาจจะแบบไปเสนองานแล้วรอว่าเขาจะผ่านไหมไม่ผ่าน

มีงานเข้าแล้วเงินก็ต้องเข้าด้วย

เพราะฉะนั้นเราต้องเกาะคุณชนะเอาไว้ทุกคน

มาเกาะนะฮะแล้วก็ร่วมกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลไปด้วยกัน

มีงานเข้ามาแล้วเงินก็จะเข้ามาด้วย
จะเป็นเงินที่มาจากงานหรือว่าจะเป็นลาบลอย
เขาเรียกว่าได้ลาบจากสองทาง

เพราะว่าอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือเราต้องออกเหงื่อแรงกายก่อนนะคะ
ถึงจะได้เงินมาเพราะว่าช่วงนี้งานเยอะ

และช่วงนี้ใกล้ถึงวันแห่งความหวังแล้ว
ฉันก็เลยแอบแง้มดวงในเรื่องของโชคลาภนิดนึ

แบบนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปกวาดหมดแผงเลย
อย่างนี้เกาะคุณชนะไว้ช่วงนี้ปลอดภัยที่สุดนะคะ
ส่วนราศีต่อไปค่ะที่เหนื่อยหน่อยในเดือนกุมภาแต่หลังจากนั้นฉลุยก็คือ

ศีสิงค่ะ ใช่ค่ะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะในช่วงเนี้ยห้ามบ่นห้ามท้อเด็ดขาดนะคะ
เพราะว่าในช่วงนี้นะคะชาวราศีสิงศ์เนี่ยยังต้องเหนื่อยนะคะ
งานเยอะยังแบบมีอุปสรรคอยู่นะคะ
ถ้าหวังในสิ่งใดเนี่ยมันอาจจะยังแบบสมหวังบ้างไม่สมหวังบ้าง
เพราะว่าดวงชะตาเนี่ยมันยังไม่เข้าเกณฑ์ดีต้องรอสักประมาณช่วงปลายมีนาเหมือนกันนะคะ

เห็ง เห็งเลยก็คือจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะในเรื่องของงานถือว่าดีมากที่สุด
ไม่ว่าจะทำงานไหนทำงานประเภทใด
ไม่ว่าจะเป็นถ้าสมมุติว่าใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจ

ใช่ค่ะคนอื่นอาจจะเงียบแต่สำหรับชาวราศีสิงศ์เนี่ย

และการค้าการขายเขาเรียกว่าเจริญก้าวหน้า

หรือว่าถ้าใครที่ทำงานประจำอยู่ก็มีโอกาสที่จะขยับขยาย

หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานไปในทิศทางที่ดีขึ้น

ดวงของการงานเนี่ยจะดีแบบสวนกระแสทุกอย่างเลยแหละ
คุณดวงพุ่งแน่นอนแต่อดใจนิดนึง

ส่วนอีกหนึ่งราศีค่ะที่ต้องบอกว่าโอ้เหนื่อยหน่อยในช่วงนี้
แต่รับรองผ่านไปฉลุยแน่นอนก็คือ

นี่ไม่เกาะคุณชนะแล้ว

ในช่วงนี้นะคะชาวราศีกุมเนี่ยจะพูดว่าดวงดีแบบเต็มปากยังยังไม่ได้
เพราะว่าดวงจะดีในอนาคตคอมมิ่งซูน

ใช่ค่ะปลายมีนาเหมือนกันนะคะ

แต่ว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะยังต้องเหนื่อยหน่อยนะคะ

แบบจะหวังพึ่งพาคนอื่นได้ก็อาจจะไม่เต็ม ไม่ได้

จะพึ่งใครนี่ไม่ได้เลยค่ะ

ผมก็ยอมรับจริงแหละ

แต่ว่าชาวราศีกุมอย่าเพิ่งท้อ

แต่ว่าใกล้แล้วอีกนิดนึงเอง